คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจสพสำรงเหนือนะคะได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนึงเสียชีวิตอยู่ในโรงแรมย่านสมุทรปราการ
เป็นลักษณะของโรงแรมม่านรูด โรงแรมอยู่ในซอยสันติคามสองตำบลสำโรงเหนือนะคะ ครับ
ห้องหมายเลขสามสิบแปดค่ะคุณผู้ชม พบศพนายสายันเงินมูลอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สภาพศพก็คือนอนหงายอยู่บนพื้นห้องใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงขายาว
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะในห้องมีเบียร์เปิดดื่มไปแล้วสองขวดยังเหลืออีกสี่ขวด
ผู้หญิงที่ไปด้วยกันขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางเสาเออายุสี่สิบหกบอกว่ารู้จักกับผู้ตายได้สองวัน
ผู้ตายมีอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างก่อนหน้านี้ผู้ตายมาขอเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก
ก็ทักมาจีบแล้วก็เปิดกล้องคุยกันผู้ตายบอกว่าอยากรู้จักถ้ารู้จักมากกว่านี้อาจจะถึงขั้นแต่งงานด้วยเลย
วันนี้ก็เลยนัดเจอกันผู้ตายเปิดห้องก่อนนะคะเธอเข้ามาถึงก็ไปนั่งคุยดื่มเบียร์กัน
สักพักหนึ่งผู้ตายดื่มเบียร์ไปขวดหนึ่งอะนะต่างคนต่างดื่มเบียร์กันคนละขวด
ผู้ตายบอกว่าปวดหัวค่อยซุดแล้วล้มหมดสติไปเลยค่ะ
เขาก็พยายามจะไปเรียกพนักงานของโรงแรมให้มาช่วยนะคะแต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้คือเสียชีวิตอยู่ในห้อง

แต่มันมีประเด็นนึงก็คือในห้องที่เกิดเหตุห้องหมายเลขสามสิบแปดเนี่ยค่ะ
นายสุภาชัยวันเดียยาอายุสี่สิบสามผู้ช่วยเจ้าพนักงานสพสำรงเหนือ
บอกว่าเอ๊ะห้องนี้มันมีอาถรรพ์หรือเปล่าเพราะศพนี้คือศพที่สามแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยมาเก็บศพในห้องนี้สองศพแล้วค่ะ
คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะ วันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ
เขาก็เหมือนกับว่าเข้าไปพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันโควิดสิบเก้าแล้วเหมือนกับว่าต้องแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบอะนะ
มีเงาเงาดำนั่งอยู่ที่เตียงด้วย

เขาก็ถามผู้หญิงนะที่มาด้วยกันกับผู้ตายบอกว่าเอ๊ะก่อนเกิดเหตุผู้ตายอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ฝ่ายหญิงบอกว่าใช่อาจจะเป็นวิญญาณของผู้ตายละมั้ง
นี่นะคะแล้วมีนักข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งแหละไปถึงที่เกิดเหตุ

แล้วทีเนี้ยพอมาเปิดมือถือดูไม่มีภาพศพที่ถ่าย อ๋อถ่ายตรงนั้นเลยตรงที่ศพนอนอยู่แต่ถ่ายปุ๊บอ้าวพอมาดูไม่มีภาพศพต้องกลับไปถ่ายอีกรอบอะ เนี่ยค่ะก็เลยบอกว่าเอ๊ะพนักงานโรงแรมเคยเล่าด้วยนะ เหรอฮะ อืม
ผู้หญิงนั่งหวีผมอยู่ในห้องนี้ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์ที่แบบไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงอะนะคะ พ่นเนี่ยตอนพ่นยาพ่นอย่างเงี้ยแหละหลังห้องมันก็สะคุ่มสะคุ่มเสร็จใช่ป่ะเหมือนมีมีผู้ชายนั่งอยู่บนเตียงแต่ตัวโสดนอนอยู่นี่แล้วแล้วพอดีก็เลยถามผู้หญิง
แต่ผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าใช่ผู้ชายนั่งอยู่แล้วอยู่ก็กำลังจะยกเบียร์ก็หงายลงมาเลย ก็แป๊บเดียวแล้วก็พอดี เห็นนานไหม ทีนี้ค่ะก็คาดว่าผู้เสียชีวิตคงจะมีโรคประจำตัวนะคะแล้วก็ต้องมีการชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
เรื่องที่เห็นอาจจะเป็นเงาสะท้อน มุมมืด ใช่ ไม่
อาจจะเป็นความเชื่ออะไรบางอย่าง
ถ่ายไม่ติดมันก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ค่ะ